คุณผู้ชมคะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะทางด้านครอบครัววงกระจ่าง
ได้นำเอาอังคารของผู้กำกับและนักแสดงมากฝีมืออย่างพี่ตัวสรรยู
ลอยอังคารที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีนะคะ
วรากุนุเคราะห์แล้วก็ยังมีเพื่อนรักที่อยู่
ด้วยกันจนลมหายใจสุดท้ายอย่างพี่อ๊อฟพงพัฒน์เดินทางไปส่งพี่ตัว
เป็นครั้งสุดท้ายด้วยค่ะมาดูในโซเชียลนะคะคุณผู้ชม
พี่เปิ้ลเนี่ยได้โพสต์ภาพหาดูยากเป็นภาพที่ยืนยันมิตรภาพอันแสนยาวนาน
เกินครึ่งชีวิตของพี่ตัวแล้วก็พี่อ๊อฟสมัยยังหนุ่ม
ภาพที่เคยร่วมงานกันแล้วก็วันแต่งงานของพี่อ๊อฟพงพัฒน์
ซึ่งก็มีพี่ตัวและเพื่อนสนิทอยู่เคียงข้างด้วยนะคะหรือแม้แต่ช่วงเวลาที่พี่ตัวป่วยเข้าโรงพยาบาล
อ๊อฟแม้จะสุขภาพไม่แข็งแรงเต็มร้อยอย่างที่เราทราบกันดีแต่ก็ไปให้กำลังใจพี่ตัวแล้วก็อยู่เคียงข้างกันนะคะ
เปิ้ลได้เขียนแคปชั่นสั้นแต่ทราบซึ้งเอาไว้ว่าเกี่ยวดองเหมือนพี่น้องมิตรภาพดีมีอยู่เสมอ
ซึ่งก็มีแฟนและพี่น้องในวงการเข้ามาชื่นชมในมิตรภาพของทั้งสองครอบครัว
และชื่นชมในความเป็นเพื่อนแท้ของพี่อ๊อฟที่มีต่อพี่ตัวด้วยนะคะถ้าย้อนกลับไปสมัยก่อนสองคนนี้ถือว่า
เป็นดาราแถวหน้าของเมืองไทยและพอในช่วงนี้ก็กลายมาเป็นผู้อยู่เบื้องหลังที่ประสบความสำเร็จเหมือนเหมือนกันเลยนะคะ